เด็กก็มักจะบอกว่าทำไมต้องมีการบ้าน
การบ้านไม่ได้ช่วยทำให้เขาฉลาดขึ้น
แล้วการบ้านไม่ได้ช่วยให้เขาเก่งขึ้น

แต่อย่าลืมว่า แปด วิชา ห้า ข้อเนี่ย

อันนี้อาจารย์ว่าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่สำคัญ

เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่า
มานั่งทำการบ้านในห้องเรียนอย่างเดียว
ไม่ได้แบบทำให้เรารู้ว่า

มีหากว่ามีใครงั้นจะอยู่เต็มหรือไม่
ใครก็จะพูดถึงว่าการบ้านเนี่ยมันสำคัญไหม
ปัจจุบันเนี่ยการบ้านยังจำเป็นอยู่ไหม

คุณครูโรงเรียนมีความมั่นใจแค่ไหน
ที่อยากจะรู้ว่า ห้าสิบ นาทีในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย
เด็กได้รับองค์ความรู้ครบถ้วนไหม

นั่นก็คือคุณครูไม่มั่นใจในตัวเด็ก
รวมไปถึงผู้ปกครองไม่ได้มีความเชื่อมั่นในระบบโรงเรียน
ถ้าไม่มีการบ้านก็จะต้องถามหาการบ้าน
ในเรื่องนี้เนี่ยมันจึงทำให้เกิดปัญหาว่า
ทำไมถึงจะต้องมีการบ้านกลับไปทำที่บ้าน
ถ้าการบ้านคือสิ่งที่เอาไปทำที่บ้าน
แล้วเอาไปทำในปริมาณที่เยอะๆแล้วต้องใช้เวลานานๆเนี่ย
อันนี้อาจารย์ว่าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่สำคัญ
เราต้องกลับมาดูว่าถ้ามีมีเพื่ออะไร
มีเพื่อทบทวนองค์ความรู้
เพื่อพร้อมที่จะไปเรียนต่อในวันพรุ่งนี้

มีเด็กไปโพสต์ว่าคุณครูให้การบ้านเยอะมากเนี่ย

เด็กก็มักจะบอกว่าทำไมต้องมีการบ้าน
การบ้านไม่ได้ช่วยทำให้เขาฉลาดขึ้น
แล้วการบ้านไม่ได้ช่วยให้เขาเก่งขึ้น

แล้วการบ้านมันมีความสำคัญและจำเป็นอย่างไร

บางทีเราต้องไปดูว่าเขามีเป้าหมายอะไร

เพราะว่าถ้าเป็นโรงเรียนอย่างเช่นวิทย์คณิตเนี่ย
กระบวนการเรียนการสอนมันจำเป็นต้องใช้ทักษะความเข้าใจ

อาจจะต้องมีการทำเสริมการบ้าน

แต่ถ้าเป็นวิชาที่ท่องจำ
ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นด้วยนะคะว่าควรจะต้องมี

คาบ แปด คาบต่อวัน คาบละ ห้าสิบ นาที

ครูสอนให้การบ้านแค่ห้าข้อเองนะให้น้อยมากเลย
แต่อย่าลืมว่าเมื่อ แปด วิชา เจ็ด วิชา
ข้อเนี่ยมันเป็นจำนวนเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าย้อนไปตอนที่หนูยังเป็นเด็ก

ก็จะได้รับการบ้านที่เยอะมาก
ก็จะส่งผลให้หนูไม่ได้ออกไปทำอย่างอื่น

แล้วก็เด็กยิ่งฉลาดไม่เห็นด้วยค่ะ
เพราะว่าเกินพัฒนาการของนักเรียน
ที่จะรับสิ่งเยอะๆแล้วก็

ทำให้เขารู้สึกว่าการเรียนแบ
มันน่ากลัวไม่อยากเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ

เพิ่งผ่านมัธยมมาประมาณ สี่ห้า เดือนค่ะ
เรียนสายวิทย์คณิตโดยตรงเลย

จะสั่งโดยที่ไม่ไม่ได้ปรึกษากันว่าแบบ
วิชานี้ฉันจะสั่งนะวิชานี้ฉันจะสั่งนะ

ทำให้พอมารวมๆกันของทั้งวันแล้ว

กลับบ้านก็สองสามทุ่มแล้ว
อาบน้ำกินข้าวอะไรเสร็จก็สามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม
ทำการบ้านอย่างเร็วสุดเลยก็คือสองชั่วโมง

ถ้าสมมติว่าวันไหนที่การบ้านมันยาก
ตีไปเลยตีหนึ่งตีสอง
นอนก็แทบไม่ได้นอนอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
สำหรับการบ้านที่มีปริมาณมากขึ้น

ถ้าเป็นในชั้นระดับปฐมวัยหรือปฐมศึกษานะคะ

หรือผู้ปกครองที่ช่วยกันทำ
บางท่านถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงาน

อุตส่าห์เสียสตางค์ส่งลูกไปเข้าโรงเรียนตั้งแต่เช้าจนเย็น
กลับมาบ้านแล้วเนี่ยยังต้องเป็นหน้าที่ของพ่อแม่อีกเหรอ
เรื่องของการจัดการเรียนการสอนมันควรจะเป็นหน้าที่ของโรงเรียน
หน้าที่ของคุณครู ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พบว่าเป็นปัญหา
ซึ่งระบบการศึกษาเนี่ยถามว่าทุกคนรู้
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรู้ดีนะคะคุณครูทราบดีผู้ปกครองเองก็ทราบ
ในการที่จะแก้ปัญหาด้วยการที่เราจะต้องมีประเด็นกันว่า
การบ้านเหมาะสมไหมจำเป็นไหม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็มองว่ามันคือมันคือปัญหาที่ที่ปลายเหตุ
เพราะว่ารูปแบบของระบบการศึกษาของประเทศไทยเนี่ย

การลอกการบ้านสำคัญกับเด็กไทยมาก

อย่างหนึ่งว่าเราสามารถทำได้อย่างรวดเร็วว่องไว
และที่สำคัญเนี่ยมองป๊าบไปปุ๊บแล้วเนี่ย
เรามีทักษะอะไรบ้างในการที่จะจดจำภายในระยะเวลาสั้นๆ
แล้วก็ต้องบอกว่าการลอกการบ้านของเด็กไทยเนี่ยเป็นมานาน

อันนี้คือทักษะการเอาตัวรอดของเด็กไทยนะคะ
ซึ่งอาจารย์ก็ต้องตอบกลับไปแบบตลกว่า
ก็คงไม่มีชาติใดในโลกที่จะเก่งเท่าเด็กไทย
เด็กบางคนบอกว่าการบ้านเนี่ยสามารถหาคำตอบได้จากอินเทอร์เน็ต
แค่ป้อนโจทย์เข้าไปเนี่ยเขาก็ได้คำตอบกลับมาแล้ว
ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการคืออะไร
ถ้าเราบอกว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือ
ต้องการให้เด็กใช้เทคโนโลยีในการเอาตัวรอด
อันนี้ตอบโจทย์ว่าใช่
แต่ถ้าบอกว่าอยากให้เด็กเนี่ยได้เกิดองค์ความรู้
ได้กระบวนการคิดทักษะการคิด

ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูให้การบ้านเด็กไทยเยอะไป

ว่าสามวิชาบูรณาการเหลือหนึ่งวิชาได้ไหม

เยอะค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้ค่ะ
ทุกโรงเรียนเนี่ยก็พยายามที่จะลดในเรื่องของการบ้าน
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้

เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยให้เข้าไปสู่
ดนตรีหรือว่าขับร้องหรือว่าห้องเรียนตามความถนัดของเขา
แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังตามไปวัดผลกันอีก
พออะไรที่เราตามไปวัดผลกันแล้ว
ก็เลยทำให้ความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่มี
มันส่งผลกระทบต่อผู้เรียน
ถ้าเป็นเด็กในเมืองเขาจะมีความตึงเครียด
เพราะว่าอย่าลืมว่าเด็กในเมืองเนี่ยอาจจะตื่นตีสี่เนาะ
เดินทางตีห้ามาถึงที่โรงเรียนหกโมง
แล้วเรียนอีกระยะเวลาที่นานมาก

ความเก่งของเขาอาจจะยังคงอยู่นะ
แต่ว่าความเหนื่อยล้าหรือว่าความสดใสตามวัยของเขาเนี่ย
เขาจะสู้เด็กนอกเมืองไม่ได้อยู่แล้ว
จริงๆวัยมัธยมมันควรจะ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่ามานั่งทำการบ้านค่ะ
ได้ไปเข้าค่ายได้ไปทำจิตอาสา
ไปค้นหาตัวเองมากกว่านี้ค่ะ
ไม่ใช่เรามาจมอยู่แต่การบ้านอย่างเดียว
เพราะว่าการเรียนรู้ในกรอบในห้องเรียนอย่างเดียว

ทำให้เรารู้ว่าอนาคตตนเองอยากเป็นอะไร
ไม่อยากให้การบ้านไปรบกวนเวลา
ในการใช้ชีวิตของเด็กอะค่ะ
เพราะว่าเด็กควรมีการที่จะได้ผ่อนคลาย

เขาจะได้รู้ว่าโอเคเขาชอบทำอันนี้
เขาจะได้ใช้เวลาในตรงนั้นแบบอย่างคุ้มค่าค่ะ

เดี๋ยวต้องส่งครูเดี๋ยวครูว่าถ้าเกิดไม่ส่งอะไรแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามว่าคุณครูพร้อมไหม
ที่จะเรียนรู้จากนักเรียนในที่ปรึกษาของตัวเอง

เขาควรจะก้าวกระโดดไปในทิศทางไหน
คุณครูควรจะต้องเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ

อย่าลืมนะคะว่าคนที่จะก้าวมาสู่อาชีพ
ของความเป็นคุณครูวิชาชีพเนี่ย
ควรจะต้องเป็นคุณครูที่เป็นแบบอย่าง
เป็นแบบอย่างในด้านของการให้คำปรึกษา

ฟังผู้เรียนให้มากว่าเขาต้องการอะไร

แล้วคิดตามไปว่าเราจะออกแบบ
การจัดการเรียนการสอนให้เด็กอย่างไร
ให้สอดคล้องกับบริบทที่เขาเป็นณขณะนี้